ส่วนตลอดกิน ไม่พลาดแน่นอนของดีของ อืม
เด็ดรออยู่มากมายหลายร้าน

มายหลายร้านซึ่งมีมากมายมีหลาย

เลยในช่วงของตลอดกิน

ตลอดกินวันนี้ผมขอ

ก็คือผมเอาใจคุณ

คัดร้านจริงเน้นความ

มัวรออะไรล่ะพร้อม

สักหน่อยต้องเคลียร์กระใสเพื่อ

ซะก่อนสำหรับ All New Isuzu.

ขับขี่อย่างแน่นอนแถมยังมีฟัง
ชั่น Rain Sensing Wiper หรือระบบ

นอกจากนี้ระบบอัตโนมัตินี้ยัง

ของฝนที่ตกด้วยช่วยเพิ่ม

ล่ะครับ ร้านตำ
นานสุดอร่อย เจอแล้วเจอเฉ
เลยกับหอยทอดย่าชิด
เป็นร้านหอยทอดในตำนานสูตรเด็ดร้อยปี

สวัสดีค่ะ

บอกว่าสูตรของย่ามาเป็นร้อยปี

เห็นว่าแป้งน้อยกว่าไข่อีกเหรอ
ใส่ไข่เยอะแป้งก็นิ่ม

รู้ว่าชอบหอยก็จัดหอยเยอะๆ

คือมันก็จะเป็นหอยที่แบบมันสดหอม

แล้วทานกับถั่วงอกของที่นี่อร่อย
แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากเลยก็คือ น้ำจิ้ม

สูตรเด็ดก็ใส่ใจตั้งใจทำ
อยากจะรู้ถึงเรื่องของราคา

สมกับเป็นร้านในตำนานที่ยืนหนึ่งเรื่องหอยทอดกับน้ำจิ้มสูตรเด็ด
ที่ย่าตั้งใจทำใส่ใจลงไป
มาต่อกันที่ร้านตำนานสุดอร่อยร้านที่สองกันเลย
ไปอร่อยกับก๋วยเตี๋ยวเย็นตะโฟในตำนานถิ่นแปดริ้ว

ซอสเย็นตะโฟก็ทำเองที่สืบทอดมากว่า แปดสิบหก ปี
ไปชิมกันต่อกับร้านนี้เลยครับร้านสอยท่าใหญ่

โอ้โหอาหารที่เราสั่งน่ะได้ครบหมดแล้ว
เย็นตะโฟคือถ้าดูแล้วเนี่ยจะเห็นเลย

เย็นตะโฟที่อื่นเขาไม่มีใส่นะ
รสชาติมันกลมกรอบพอดีเลยล่ะครับ
ลูกชิ้นบัวลอย
บะหมี่ไข่นี่มันนุ่มลื่นจริง
แล้วทานไปกับหนังหมูแดง
เออมันกรุบกรอบอร่อย
ลูกชิ้นปลาเล็กแต่นิ่มอร่อย
เนื้อปลาเพียบเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
อร่อยมากค่าเสียหายเป็นไงบ้าง

บาทอร่อยสมชื่อสมราคาจริง

ร้านดังในตำนานที่ขึ้นชื่อความอร่อยของเมนูก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ
ที่กลายเป็นของเด็ดประจำเมืองแปดริ้ว
กับร้านก๋วยเตี๋ยวปากหม้อเจ๊จุ
ที่เขาเสิร์ฟความอร่อยเด็ดให้กับลูกค้ากันถึงเจ็ดไส้
จะอร่อยถึงไส้ขนาดไหน
ตามผมมาชิมกันต่อเลยครับ
สวัสดีนะครับ
อันนี้นี่คือก๋วยเตี๋ยวปากหม้อ

ข้างในชามนี้ก็จะมีลูกชิ้นกระดูกหมู

แฟงบางบางโอกาสก็ใช้เท้า
ชอบเผ็ดเพราะฉะนั้นเวลาปรุงขออนุญาตใส่พริกลงไปนิด

มันแตก อืม อืม รสชาติอร่อยครับผมต้องบอกไปแล้วนะมันหอมมากจริงตัวน้ำซุปอะนะ
ส่วนตัวปากหม้อนุ่มกรอบข้างใน
ผมชอบใช้โป๊หวานเพราะมันเข้ากันกับตัวน้ำซุปเวลาเราปรุงให้มันเผ็ดนิดนึงนะ

อะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวปากหม้อหนึ่งเซตห้าสิบบาท
ก็คือได้ก๋วยเตี๋ยวมาชามนึงพร้อมกับตัวปากหม้อ
ยังอร่อยอยู่อยากจะขอปากหม้อเพิ่มก็จะคิดอีกจานละ

อร่อยจริงเด็ดมากค่ะ
สัปดาห์หน้าตลอดกินก็ยังจะจัดอันดับคัดของอร่อยในหมวดไหนร้านไหน
มาแนะนำให้ชิมกันบ้างยังไงรอติดตามกันด้วยนะครับ โอ้ ยสุด ยอด ใช่ไหม อยากแบบวันหนึ่งไปทานสามร้านนี้ได้เลยได้ไหม เออ อิ่ม ตาย ไหมคุณ บอกเลย แต่ละ ร้านเนี่ยอร่อยจริงเด็ดมากนะ ได้ได้ได้ ถ้ามี เวลามีเวลาสถานการณ์ดีๆลองไปทานกันดูตอนนี้เขาก็เริ่มผ่อนปรนกันแล้วล่ะ ถูกต้องแล้วแวะเวียนกันไปได้นะจ๊ะ